เอาละครับคุณผู้ชมครับเรามาติดตามเหตุเพลิงไหม้กันบ้างนะครับ
หลายจุดหลายพื้นที่เลยเมื่อวานนี้เกิดขึ้นนะครับ

เพราะว่ามันมีทั้งที่คลังอาวุธที่สุรินทร์

ใช่ค่ะโดนไหม้หมดเลยรวมถึงที่บ้านของชาวบ้านด้วยค่ะ
ที่โคราชคือชาวบ้านเนี่ยเขาก็ไปจุดไฟเผา

แต่ทีนี้ไฟมันเกือบจะไปไหม้บ้าน
ดูสิคะคุณผู้ชมพนักงานดับเพลิงก็ต้องเอารถดับเพลิง
ระงับเหตุไฟที่กำลังไหม้ย่าอย่างรุนแรง
ที่บ้านใหม่ไซงามที่ตำบลในเมืองอำเภอพิมาย

ไฟมันไหม้จนเกือบจะมาไหม้บ้านที่อยู่แถวนั้นแล้วอะค่ะ
ชาวบ้านก็ต้องช่วยกันเอาถังตักน้ำ
แล้วก็มาสาดเพื่อช่วยกันดับไฟ

แล้วก็มาตีตีตีเพื่อให้ไฟมันดับ
รวมถึงรถดับเพลิงก็ช่วยระดมฉีดน้ำเพื่อสกัดไฟ
ประกอบกับพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นย่าแห้งด้วย

ก็เลยใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ
ถึงจะสามารถดับไฟได้
นางลับแก้วระวังเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าลูกทำความสะอาดบริเวณด้านข้างบ้าน
แล้วลูกชายก็เลยจุดไฟเผาขยะ

ไฟมันก็เลยลามอย่างรวดเร็วนะคะ
เพื่อนบ้านข้างเคียงก็ต้องออกมาช่วยกันดับไฟ
แล้วก็แจ้งรถดับเพลิงให้มาช่วย
โชคดีนะที่มาดับไฟได้ทัน

ไปดูเหตุเพลิงไหม้ที่จังหวัดมหาสารคามกันบ้างนะครับ
อันนี้เป็นพาดหัวบอกว่าดูละครยังไม่ทันจบเลย
ต้องวิ่งหนีตายซะก่อนเพราะไฟไหม้บ้าน

เพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้
เปลวเพลิงโหมไหม้บ้านห้าหลังในตำบลชื่นชมอำเภอชื่นชมนะครับ
จุดเกิดเหตุเป็นซอยแคบรถดับเพลิงกว่าสิบคัน
ต้องจอดกันหน้าปากซอยแล้วครับแล้วก็ลากสายน้ำเข้าไประดมฉีดสกัด
ซึ่งเพลิงนั้นไหม้ลุกลามไปบ้านใกล้เคียงอย่างรวดเร็ว
ใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมง จึงควบคุมเพลิงไว้ได้นะครับ ก็ไม่พบว่ามีผู้เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บครับ สำหรับบ้านต้นเพลิงเป็นบ้านของนายชูวิชัยวงศ์อดีตผู้ใหญ่บ้าน ขณะเกิดเหตุเนี่ยนะครับ ชาวบ้านช่วยกันหาน้ำมาดับเพลิง พร้อมแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
แต่กว่าจะไปถึงเพลิงก็ไหม้วอดไปแล้ว สองถึงสาม หลัง

ทำให้ลามไปบ้านที่อยู่ติดกันอย่างรวดเร็วนะครับ
ส่วนสาเหตุอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่
ซึ่งเจ้าของบ้านเองนะครับก็เปิดเผยว่า
ตอนนั้นกำลังนั่งดูโทรทัศน์กันอยู่ในครอบครัว

จากนั้นเพลิงก็ลุกไหม้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปปิดท้ายกันที่สุรินทร์กันหน่อยค่ะ
เกิดเหตุเพลิงไหม้อาคารคลังอาวุธ
ซึ่งอยู่ภายในกองร้อยอาสารักษาดินแดนที่หนึ่งเนี่ยนะคะ
คือเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายเกิดเหตุเพลิงไหม้
และเจ้าหน้าที่ก็ได้รับแจ้งช่วงประมาณบ่ายสามโมงกว่าค่ะ
แล้วจุดที่เกิดเหตุเป็นอาคารสองชั้น

เป็นลักษณะคล้ายห้องแถวยาวสิบสองห้อง
ตรงนั้นก็ใช้เป็นเรือนนอนเป็นห้องอบรม
แล้วจุดสำคัญก็คือชั้นบนค่ะ
เป็นคลังแสงหรือว่าคลังอาวุธ

พร้อมด้วยเครื่องกระสุนปืนปืนพกสั้น
ปืนลูกซองยาวอีกเป็นสิบกระบอกเลยนะคะ

ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการเข้าไปฉีดน้ำ
เพื่อดับเพลิงใช้เวลาเกือบชั่วโมงค่ะ
ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
และจากการตรวจสอบเนี่ยนะคะก็พบว่าอาคารแห่งนี้เนี่ย
ถูกไฟไหม้ไปข้างบนแปดห้องข้างล่างแปดห้อง

ส่วนด้านในที่เก็บอาวุธปืนเอาไว้
ปืนสั้น สิบเอ็ด มม สิบเอ็ด กระบอก
รวมถึงซองกระสุนปืน
โดนไฟเผาเสียหายทั้งหมดเลยนะคะ

แล้วยังมีรถยนต์เก่าอีกหนึ่งคันที่โดนไฟไหม้ด้วย

เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปตรวจสอบ
บัญชีอาวุธอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อน

แต่เบื้องต้นก็เชื่อว่าสาเหตุเพลิงไหม้

เพราะว่าอาคารหลังนี้สร้างมานานแล้วนะคะ

ตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปด้วยนะคะ